ตีมอลเลสเต้เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ที่ได้แสดงความจำนงต้องการจะเป็นสมาชิกอาเซียนประเทศที่ สิบเอ็ด
แต่ก็ยังคงอยู่ในสถานะของผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนมานานหลายปีแล้วนะครับ
โดยในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สำคัญของพัฒนาการทางการเมืองของตีมอลเลสเต้
เพราะว่ามีการเลือกตั้งใหญ่ถึงสองครั้ง
โดยหลังจากที่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
มอเลสเต้เพิ่งจะจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดี
วันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาขึ้นอีก
แม้หลายฝ่ายจะมองนะครับว่าสองผู้สมัครตัวเต็งจากสองพักใหญ่
ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ย่อมไม่ใช่คนหน้าใหม่

แต่ว่าความท้าทายของรัฐบาลใหม่ต่อจากนี้
จะแตกต่างไปจากเมื่อช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พรรคการเมืองต่างๆของติมอร์เลสเต้เสร็จสิ้นการหาเสียงในวันนี้
ก่อนการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาจะมีขึ้นในอีกสองวันข้างหน้า
มีพักการเมือง ยี่สิบเอ็ด พักที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ซึ่งจะทำให้ตีมอลเลสเต้ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่
แต่ก็มีการมองว่านี่เป็นการชิงชัยกันระหว่างตัวแทนจากสองพักการเมืองใหญ่เท่านั้น
การเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
มีขึ้นหลังจากเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ติมอลเลสเต้เพิ่งจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดี
อดีตนักต่อสู้เรียกร้องเอกราช
อย่างในฟรานซิสโกลูโอโลกูเตเลสได้ชัยชนะ
โดยประธานาธิบดีคือประมุขของประเทศ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกของพักการเมือง
หรือพักร่วมรัฐบาลที่ครองเสียงข้างมากในสภาเป็นหัวหน้ารัฐบาล
โฮเซ รามอส ฮอร์ตา นักวิเคราะห์การเมืองและอดีตนายกรัฐมนตรี
ติมอร์เลสเต้มองว่าไม่ว่าใครก็ตามจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
รัฐบาลใหม่ต้องเผชิญกับความท้าทายหลักอยู่ สาม ด้าน
อย่างน้ำที่รวมตรีที่ทำให้เปลี่ยนการระบบทางแดด
โฮเซรามอสฮอตานักวิเครากรัฐมนตรี
ศัตรูต้องเผชิญความท้ายหลักภาพกับธรรมชีวิตสู่ส่วนประเทศ
ทุกคนเคยเห็นอย่างไรว่า
ส่วนสองสัปดาห์จากที่เริ่มสร้าง

โดยนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าสิ่งที่จะเป็นความท้าทายสำคัญของ
คือการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ
นั่นคือต้องลดการพึ่งพารายได้จากน้ำมัน
เนื่องจากปัญหาราคาน้ำมันที่ผันผวนในตลาดโลก
และการกระจายความหลากหลายของแหล่งที่มารายได้ของประเทศ
ไปยังภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน